แล้วก็ยึกยักยึกยักเอามีดมาจะไล่ฟันกันคุณ
แล้วดูในมือแต่ละคนนะมีมีดกันหลายด้ามหลายเล่มเลยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ด้วยความหวาดกลัวนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมมันน่ากลัวไหมน่ากลัวนะฮะ
ชาวบ้านชาวช่องแม่ค้าพ่อค้าเขาพยายามตะโกน

เป็นเหตุการณ์ช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
สงสารพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าทำเลยน้อง
พ่อแม่คนอื่นก็ต้องเดือดร้อนนะครับ

ไล่ฟันแล้วก็คว่างปลาสิ่งของ

เกิดขึ้นกลางตลาดในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ ถนนพัฒนาการ
แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ

พลุกพลาดเลยคนอยู่ที่นี่เยอะเลยเพราะเป็นตลาดสดไงคุณนะ
บริเวณหน้าตลาดสดไฟไหม้มีคนอยู่อย่างพลุกพลาด
พูดคุยกับนางสาวเต็มตาคนเห็นเหตุการณ์นะ
บอกว่าเห็นเต็มตาค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่มีกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มหนึ่ง สามถึงสี่ คนกำลังเลือกดูซิมโทรศัพท์มือถือ
อยู่ที่ร้านนั้นแต่จู่มีวัยรุ่นอีกสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็เดินถือมีดดาบยาว
เข้ามาหาวัยรุ่นที่เขากำลังเลือกดูซิมโทรศัพท์มือถือกันอยู่
ทำให้วัยรุ่นสามคนตกใจรีบวิ่งหนีครับ
เหลือวัยรุ่นที่มีลักษณะคล้ายคนต่างชาติผิวสี
ยืนอยู่เพียงคนเดียวแล้วก็บอกว่าเพิ่งจะไปละหมาดมา
แต่อีกฝ่ายไม่สนใจนะพยายามจะเข้าทำร้าย
ใช้มีดดาบจะฟันที่แขนจนเพื่อนวิ่งหนีไปก่อนหน้านั้น
ต้องกลับมาช่วยเหลือด้วยการเอาก้อนหินปลาใส่
แล้วก็ต้องใช้มีดฟันต่อสู้กัน
เกิดการชุลมุนอย่างที่เห็นในคลิปอยู่สักพักใหญ่

เพราะชาวบ้านชาวช่องพยายามตะโกนบอกตำรวจมาตำรวจมา
นี่คนที่ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตกใจมาก
ไม่คิดว่าวัยรุ่นจะกล้าตีกันกลางตลาดแบบนี้
ซึ่งสาเหตุไม่น่าจะเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับภาพยนตร์ดังที่ฉายกันอยู่ตอนนี้
แต่น่าจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวมากกว่าวอนเลย
วัยรุ่นจ๋าอย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนอย่าตีกันแบบนี้

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีชาวบ้านชาวช่องเขาโดนลูกหลง
บาดเจ็บล้มตายกันคุณจะว่ายังไงนะฮะ หนูหนูตกใจอะ ค่ะ นั่นแหละเพราะเหตุการณ์มันเกิดเร็วมากเลยค่ะ
เหมือนกับก็มีพวกบรร

ว่าให้เลิกกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็แยกกันนะคะ แยกกัน ใช่ กลุ่มกลุ่มที่เข้ามาทำร้ายมากันกี่คนนะครับ สองคนเองเหรอ ลักษณะการแต่งกายเป็น สองค่ะ ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคน
ก็ใส่ชุดนักเรียนคนหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวหนึ่งคน
แต่น่าจะผู้ใหญ่แล้วแหละค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่กลุ่มที่ว่ากลุ่มนิโกเนี่ยยังเด็กกันอยู่เลยค่ะ
ก็ต้องเรียนอะเนาะใช่ค่ะ
แต่ก็พฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมอะค่ะ
ใช่ เพราะว่าอาจจะเกิดความสูญเสียได้ค่ะ
ใช่คนที่เสียใจก็คือพ่อแม่นั่นแหละค่ะ
ส่วนเด็กที่รับบาดเจ็บนะ
วัยรุ่นที่รับบาดเจ็บถูกฟันที่แขน

บอกว่าตอนนั้นเดินกันอยู่หน้าปากซอย
จะมาที่ตลาดเนี่ยแหละฮะแล้วกำลังจะไปละหมาดนะครับ
แต่ว่าวัยรุ่นอีกฝั่งเขาตะโกนมาเลยนะ

พวกเขาก็เลยวิ่งหนีมากลางตลาดนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากรุ่นน้องในกลุ่มของเขา
ไปมีเรื่องชกต่อยกับกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีนั้น
แต่ทีนี้รุ่นพี่ของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ก็ไม่จบไงคุณตามมาเคลียร์ตรงนี้
แต่ทีนี้หลังเกิดเหตุไม่ได้แจ้งความเอาเรื่องแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็สอบถามไปยัง
ตำรวจเจ้าของพื้นที่คือสนคลองตันนะฮะ

เรื่องนี้ก็ยังไม่มีผู้เสียหายบรายใดเข้ามาแจ้งความ

ในการที่เตรียมพร้อมในการประงับเหตุ
แล้วก็ป้องปรามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ